ทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับดราม่าของคุณโตโน่
ก่อนหน้านี้คุณโตโน่บอกว่าประกาศว่าจะว่ายน้ำ
ข้ามแม่น้ำโขงให้นึกภาพแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่กว้างมากและน้ำเชี่ยวมาก
จุดนี้แหละทำให้คนเป็นห่วง
เป็นห่วงว่าเอ๊ะนี่คือการที่จะไปช่วยเหลือระดมเงินไปช่วยโรงพยาบาลทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว
หรือว่าจะเป็นการไปสร้างภาระให้กับคนที่จะต้องดูแลเนี่ยนะคะ
เอาเรื่องนี้พอมันเกิดขึ้นแล้วคุณโตโน่ก็มีการชี้แจง
แล้วก็ยืนยันว่าจะยังคงทำสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ต่อไป
ก่อนหน้านี้ที่คุณโตโน่ประกาศจะเริ่มไหว้ก็คือจากจุดนี้นะคะ
ก็คือลานพญาศรีสัตนาคาราชจังหวัดนครพนมเนี่ยนะคะ
โดยจะเริ่มไหว้วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้
ไหว้ข้ามจากฝั่งนี้ไปที่พระธาตุ พระธาตุศรีโคตะบองนะคะ
อยู่ในพื้นที่ฝั่งสปลาว
หาเงินมาช่วยเหลือโรงพยาบาลทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวค่ะ
แต่ทีนี้อย่างที่รู้กันดีนะคะว่าช่วงนี้
ภาคอีสานสภาพอากาศแปรปรวน
นครพนมนี่เป็นช่วงกลางของภาคอีสานนะคะ
เดี๋ยวจะมีฝนลงมาด้วยแล้วก็จะเริ่มหนาวด้วยนะคะ
ช่วงนี้น้ำในแม่น้ำโขงก็เยอะน้ำค่อนข้างหลากแรง
ทำให้ประชาชนหรือแม้กระทั่งดารา
หลายคนออกมาท้วงติงค่ะบอกว่าชะลอก่อนดีไหม

แต่ยังมีทีมงานอีกหลายคนและอีกหลายหน่วยงาน
ที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือ

อาจจะเป็นการสร้างภาระให้กับบุคลากรทางการแพทย์
โดยไม่จำเป็นหรือเปล่าถ้าอยากทำบุญมีอีกหลายวิธีนะ
ไม่อยากให้เสี่ยงอันตรายแบบนี้
คำว่าดราม่าแล้วเนี่ยนะคะเอาดราม่า
โดยรวมแล้วดราม่านี้กลายเป็นความเป็นห่วงนะคะ

หนึ่งคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็น

บอกว่าจริงแล้วเขามีสะพานให้ข้ามนะ
แต่ถ้าดูง่ายเกินไปก็ใช้เรือแล้วพายไปคนเดียวก็ได้
ไม่มีใครต้องเสี่ยงให้ลำบากคนอื่นปลอดภัย
ถ้าตายก็ตายคนเดียวดีไหมคะ
นี่คือความคิดเห็นของคุณยุ้ยญาติเยอะนะเราอ่านให้ฟังนะคะ
แต่คนที่บางคนก็มองว่าเป็นความตั้งใจดี
ทีมงานก็น่าจะเตรียมการออกมาอย่างดีแล้ว
ขอให้ความดีคุ้มครองค่ะ
นอกจากนี้นะคะกระแสดราม่าถาโถม
แต่คุณโตโน่บอกว่าไม่เลิกล้มความตั้งใจค่ะ

ระบุว่าพรุ่งนี้จะเริ่มซ้อมกับน้ำจืดในบึงครั้งแรก
เพราะส่วนมากนี้ไปซ้อมที่ทะเลนะคะ
ส่วนวันนี้จะเอาเงินจากทริปคอนเสิร์ตที่เมื่อคืน
ได้มาไปสมทบซื้อเครื่องมือแพทย์
เหลืออีกสิบห้าวันค่ะยอดบริจาคตอนนี้หนึ่งล้านหกแสนโดยประมาณนั้นนะคะ
แล้วคุณโตโน่บอกว่าเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังเพิ่มเติม
แต่แฟนคลับก็มาคอมเมนต์ด้านล่างนะคะบอกว่า
จุดอันตรายที่สุดก็คือจุดที่ใครๆก็เตือนคุณไม่ได้
นี่คือคอมเมนต์หลักคือเจตนาดีแต่ด้วยความเป็นห่วง
เพราะว่าแม่น้ำโขงมันกว้างใหญ่เหลือเกิน
แต่ช่วงนี้น้ำหลากน้ำเยอะน้ำแรงก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
ยังไงก็ดูให้ดีเอาที่ปลอดภัยที่สุดแล้วกันนะครับ